ตำรวจสนบางขุนเทียนค่ะไปจับกลุ่ม
พ่อค้าบะจ่างพ่อลูกอ่อน
ไปหาอาชีพเสริมเป็นคนส่งเคตามีนหรือว่ายาเค
ไปควบคุมตัวได้ขณะที่พ่อค้าคนนี้
เอายาเคไปวางไว้ที่ริมทางรถไฟซอยวุฒากาศสี่สิบเจ็ดนะคะ
เพื่อที่จะรอให้ลูกค้ามารับไป

อาชีพตัวเองก็มีขายบ้าจ่างขายขนมจีบ
เขาบอกว่าเงินไม่พอใช้ตอนนี้เป็นพ่อลูกอ่อนอยู่

นายธนพัฒน์สินประเสริฐหรือว่าเป่าอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
จริงแล้วเนี่ยนายธนพันธ์เนี่ยนะคะเป็นพ่อค้าขายขนมจีบและขายบ้าจ่าง
ถูกตำรวจชุดสืบสวนสนบางขุนเทียนจับกลุ่มเป็นของกลางนะคะ
เคตามีนชนิดผงบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใส
ซิลปิดแบบศูนยากาศ
แล้วเอาไปใส่ไว้ในถุงชาจีน

น้ำหนักรวมสองกิโลกรัมค่ะ
ควบคุมตัวได้ขณะที่นายธนพันธ์ไปจอดรถ
เอายาเสพติดของกลางมาวางไว้ให้กับลูกค้า
ริมทางรถไฟในซอยวุฒากาศ สี่สิบเจ็ด นะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากตอนที่

เขานำกำลังนอกเครื่องแบบ
ออกไปตรวจตราตามจุดล่อแหลมเสี่ยงภายในพื้นที่
พอไปถึงกลางรถไฟกลางทางรถไฟนะคะ
ช่วงซอยวุฒากาศสี่สิบเจ็ดไปพบนายธนพันธ์
คร่อมรถจักรยานอยู่ค่ะตรงนั้นมันมืดนะ
ในลักษณะที่มีพิรุษวางขามีถุงขยะสีดำวางอยู่หนึ่งถุง
ทันทีที่นายธนพันธ์เห็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
ทิ้งรถเลยวิ่งหนีนะคะมุ่งหน้าไปทางซอยวุฒากาศสี่สิบ
เจ้าหน้าที่ไล่ตามไปเลยค่ะแล้วก็ตามทันด้วยนะคะ
เมื่อตรวจสอบที่รถถุงดำที่วางไว้หว่างขาเนี่ย
เปิดออกมาเจอเคตามีนชนิดผงนะคะสองกิโลกรัม
ถ้าเอาไปขายมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

จากการสอบสวนนายธนพันธ์รับสารภาพบอกว่าปีที่แล้ว
เคยถูกตำรวจชุดสืบสวนสนบางขุนเทียนชุดนี้
จับกลุ่มในข้อหาพยายามฆ่าตอนนั้นอยู่ในคุกไปเก้าเดือนค่ะ
โทษออกมาไม่นานนะคะจากนั้นกลับตัวเป็นคนดี
เรียนรู้สูตรทำขนมจีบบะจ่างและก๋วยเตี๋ยวหลอด
เพื่อที่จะทำขายแล้วก็โพสต์หาลูกค้าตามเฟซบุ๊ก
ใช้ชื่อว่าเป่าวุฒากาศแต่ขายไม่ดีค่ะ
ประกอบกับต้องเลี้ยงดูลูกสาววัยขวบเศษ
อกจากนี้ติดค่างวดผ่อนรถจักรยานยนต์ละสามงวดนะคะ
ถ้าไม่ผ่อนต่อเขาจะยึดแล้วนะคะ
ก็เลยตัดสินใจปรึกษากับเพื่อนชื่อว่าในกว้างนะคะ
ไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลจริงเขาบอกว่าในกว้าง
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ไปรู้จักกันตอนอยู่ในเรือนจำ
เขาบอกว่าในกว้างแนะนำให้รับจ้างส่งยาเคก็คือเคตามีนเนี่ยนะคะ
วิธีการไปรับถุงขยะบรรจุเคตามีนจากในกว้าง
ท้ายซอยวุฒากาศห้าสิบสามแล้วเอามาวางให้ลูกค้า
ตามจุดนัดหมายที่ริมทางรถไฟในซอยวุฒากาศ สี่สิบ
ครั้งนี้ลงมือเป็นครั้งแรกค่ะ
หากทำสำเร็จจะได้ค่าจ้าง ห้าพัน บาท
แต่ว่ามาถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้โดยบังเอิญก่อนนะคะ
อีกนิดเดียวจะเป็นคนดีแล้วนะคุณธนพันธ์นะ